มีนักเรียนบางคนเขาก็ร้องเพลงไปด้วย
เพื่อขับกล่อมเพื่อนที่กำลังทำของที่ละลึกกัน
เอาไปลองฟังเสียงเพลงกันหน่อยครับ
เป็นไงล่ะความสามารถนี้สุดยอดเลยนะครับ
นักเรียนคนไหนมีความสามารถในการร้องเพลง
ก็ร้องไปขับกล่อมเพื่อนนะครับ
ที่ลงมือลงแรงผลิตของที่ระลึก
ซึ่งทุกคนก็มีเป้าหมายเดียวกันก็คือทำเพื่อถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
ซึ่งแต่ละอย่างนะครับกว่าจะมาเป็นของที่ระลึกเนี่ย
ที่จะเตรียมเอาไว้มอบให้กับประชาชนที่เข้าร่วมในงาน
พระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
คณะครูนักเรียนและผู้ปกครองนะครับ
ก็ได้บริจาคเหรียญยี่สิบห้าสตางค์และเหรียญห้าสิบสตางค์ครับ
ให้ทางโรงเรียนจำนวน สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ
แล้วเท่านั้นยังไม่พอครับการทำของที่ระลึกในครั้งนี้
ก็ใช้นักเรียน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนพอดีเป๊ะเลยนะครับ
แล้วก็ในการทำครั้งนี้เขาบอกว่ามีเงื่อนไข
ต้องทำให้เสร็จภายใน เก้า บทเพลงที่เพื่อนนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก ได้ร่วมกันครับ
ร้องหน้าเวทีร้องไปเก้าเพลงก็ต้องเร่งมือกันทำด้วย

เอาล่ะก็ทำให้บรรยากาศในการทำของที่ระลึกในครั้งนี้
เต็มไปด้วยความสุขของนักเรียนภายใต้สโลแกนนะครับ
ตามรอยความดีเหรียญของพ่อรอเก้าช่วยกันคนละไม้คนละมือแบบนี้สิครับ
ถึงเรียกได้ว่าเป็นพลังแห่งความสามัคคีอย่างแท้จริงครับ การผลิตเหรียญ ของพ่อในวันนี้นะครับโดยนักเรียนโรงเรียนอนุบาลชัยนาทนะครับจำนวนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนนะครับเป็นเหรียญที่ เราได้รับการบริจาค
นักเรียนและก็ผู้ปกครองนักเรียนนะครับ วันนี้นะครับเรามีการผลิตเหรียญของพ่อนะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เพื่อจะใช้แจกในวัน ที่ประสงค์นิกรชาวไทยนะครับ จะร่วมกันวางดอกไม้จันทร์
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ครับผม
เอาล่ะพอจบเก้าเพลงปั๊บ

หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ
แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วก็เตรียมที่จะไปแจกให้กับประชาชน
ตามจุดวางดอกไม้จันทร์ต่างของทางจังหวัดนะครับ
เพลงถ้าตีเป็นนาทีก็สักสี่สิบสี่สิบห้านาที
แต่ว่าสามหมื่นกว่าเหรียญเกือบสี่หมื่น

ทำให้ทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ